คุณผู้ชมคะเกษตรกรที่อยู่บนพื้นที่ห่างไกลนะคะ
ก็ไม่ต้องเดินทางมาธนาคารในตัวเมืองอีกแล้ว
อำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
เล็ดกาแฟเติบโตได้ดีบนที่สูง
อย่างที่ดอยช้างจังหวัดเชียงราย
กาแฟกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ชาวดอยปลูกเป็นอาชีพหลัก
และที่ผ่านมาการซื้อขายกาแฟ

และเกษตรกรต้องนำเงินไปฝากธนาคาร
ตนเองที่สาขาซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองเท่านั้นค่ะ
ยืนอยู่ที่อำเภอดอยช้างจังหวัดเชียงรายค่ะ
พื้นที่นี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ห่างไกล
เกษตรกรหลายคนนะคะต้องการทำธุรกรรมทางการเงิน
จะต้องเดินทางไปยังสาขาทกศที่ห่างไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ
จะเป็นทางเลือกใหม่ที่จะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่มากขึ้น
ลดเวลาการเดินทางและประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยค่ะ

เมื่อก่อนก็ต้องลงไปใช่ไหมต้องเข้าตู้หาตู้อย่างนี้
บางครั้งบางตู้ก็ไฟดับมันก็จบ
แต่ถ้าเราอยู่บนดอยตอนนี้มีแอปตัวนี้ก็คือจิ้มได้เลย

ร้านจำหน่ายสินค้าบนดอยช้างบางแห่ง
สามารถใช้สมาร์ทโฟนสแกนชำระค่าสินค้าได้เลยทันทีค่ะ
การใช้งานของแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟน
ทั้งการโอนเงินเช็คยอดเงินค่ากาแฟ
สามารถทำได้ง่ายไม่ซับซ้อน

เอโมบายจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ในการอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้น
ทำให้การซื้อขายมีความคล่องตัว
เกษตรกรได้รับเงินเร็วขึ้น
และสามารถตรวจสอบได้ทันที

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน